แชมป์ไทยลีกรูปการที่แล้วที่เพิ่งจะผ่านมาก็กลับมาเก็บตัวฝึกซ้อมเป็นวันแรกนะครับ
เพื่อเตรียมทีมในการสู้ศึกโตต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิปในรอบชิงชนะเลิศกับทางซันน่าขอนหว่านะครับ
จะไม่แพ้ไว้ก่อนเพื่อกลับมาเอาชนะในบ้านในเกมที่สองให้ได้
ซึ่งไทยรัฐทีวีนะครับจะถ่ายเท้าสดเกมที่สองระหว่างเมืองทองกับซาน่าขันวานะครับ
ที่สนามสุพัชราสายยิงสดมาเลยครับวันที่ หก มกราคมแข่งขันเวลา หนึ่ง ทุ่ม
สำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโตต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพ
ซึ่งเป็นโปรแกรมถ่ายทอดโปรแกรมแรกของไทยรัฐนะครับในปีหน้าด้วยครับ